สำหรับช่วงเมื่อคืนของเมื่อวาน
ช่วงตีสามอุบัติเหตุครั้งสำคัญ
ก็คือการที่รถทัวร์ของนักเรียน

แต่ว่าไปประสบอุบัติเหตุ

มีผู้เสียชีวิตถึงหกคน

ใช่ค่ะซึ่งมาดูเรื่องของการเยียวยากันหน่อย
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เยียวยาสำหรับครอบครัวผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ซึ่งเบื้องต้นผู้ที่เสียชีวิตก็คือเป็นครู
จะได้รับเงินรายละ สี่แสนบาท
ส่วนนักเรียนที่เสียชีวิตได้รับรายละ ห้าแสน บาทนะคะ
ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งตอนนี้ผู้ที่บาดเจ็บ
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนาดี
ก็ยังคงต้องนอนรอดูอาการ ยี่สิบเก้า คนนะคะที่โรงพยาบาลนี้
นอกจากนี้ค่ะอาการสาหัสที่แพทย์
ยังคงต้องรอดูอาการเช่นเดียวกันมีอยู่สามคน
เป็นนักเรียนสองคนคือนางสาวจริยาบุตรโยธี
นายชัยยันมะโฮงคำและคนขับรถนะคะก็คือนายวันดีพุ่มพวง
ส่วนที่โรงพยาบาลกบินบุรีมีการส่งตัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัว สิบหก คนด้วยกันนะคะ
นายนพดลงามเหลือนายอำเภอนาดีค่ะ
บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้จัดรถบัส
เพื่อที่จะนำคนเจ็บที่แพทย์อนุญาตให้กลับภูมิลำเนาได้เกือบทั้งหมด

และได้ประสานรถจัดส่งศพทั้งหกคนกลับภูมิลำเนาเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะเดียวกันกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
จะเข้าไปดูแลเรื่องของความเป็นอยู่
และนี่คือสำคัญสิ่งสำคัญคือการฟื้นฟูสุขภาพจิตของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะตกเหวลึกหลายเมตรด้วยกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยานายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะพูดถึงความช่วยเหลือเบื้องต้น
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งผู้เสียชีวิตหกรายนี้ได้รับเงินสินไหมทดแทนนะคะ
เป็นเงินสินใหม่ที่เกิดจากการทำประกันภัย
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถ
ครูที่เสียชีวิตจะได้รับรายละสี่แสน
ส่วนนักเรียนจะได้รับรายละ ห้าแสน บาทนะคะ

คือนายอธิพงศ์รามหลังและนายกิติพงศ์ว่องวัย

เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนาขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ส่วนอาจารย์สี่คนที่ เสียชีวิตนะคะ
ญาติได้เตรียมบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
โดยนางสาวพยมรัจันโพอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
นางสาวเพ็ญแขปฐุมชาติอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นางสาวสิริวัลล่าคอมอยู่ที่จังหวัดน้องคาย
นางสาวสุจิตราน้อยศรีอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
ซึ่งบรรยากาศในการรับศพของบรรดาญาตินี่เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ